เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปที่โคราชค่ะ ไปดูร้านอาหารร้านหนึ่ง
คุณตาอายุแปดสิบกว่าปีแล้ว
ซึ่งคุณตาสะสมพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงราชการที่ เก้า เอาไว้
ให้กับลูกค้าที่มาทานอาหารที่ร้านนะคะ
ได้ชื่นชมภาพประวัติศาสตร์หายากด้วย
ที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมห้องภาพพรศิลป์
อยู่ตรงข้ามกับอุทยานประวัติศาสตร์พิมายจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ทุกวันนี้เนี่ยร้านนี้เขาเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ขายข้าวมันไก่ขายกาแฟโบราณค่ะ
ลูกค้าที่รับประทานอาหารที่ร้านเนี่ยนะ
นอกจากอิ่มอร่อยแล้วดูสิคะ
ยังได้ชื่นชมกับพระบรมชายาลักษณ์
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ที่ทางด้านคุณตาคงพบพัฒนภิรเดช

นำมาประดับเอาไว้ที่ร้านไว้ทั่วห้องเลยค่ะ

โดยคุณตาคงพบเนี่ยก็บอกบอกว่าพระบรมฉายาลักษณ์ที่ภาคภูมิใจที่สุด
แล้วก็ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของชาวพิมายเลยนะ

คุณตาเนี่ยเอาให้ดูบอกว่าเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนปี สองพัน
เป็นภาพพระบรมชายาลักษณ์เมื่อครั้งที่ในหลวงราชการที่เก้า
และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
เสด็จพระราชดำเนินมายังที่ว่าการอำเภอพิมายหลังเก่า
เป็นอาคารไม้สองชั้นตั้งอยู่หน้าประสาทหินพิมายค่ะ
และในวันนั้นมีประชาชนมารับเสด็จนับพันคน
คุณตาคงพบตอนนู้นเลยอายุสิบแปดปี
ก็เป็นคนนึงนะคะที่ไปร่วมรับเสด็จด้วย

หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมปี สองพันห้าร้อยสอง
คุณตาคงพบก็มาเปิดร้านถ่ายรูปที่ชื่อว่าร้านพรศิลป์
ก็ติดตามหาภาพประวัติศาสตร์เหล่านี้ค่ะ
มาใส่กรอบเอามาติดประดับเอาไว้ทั่วร้านเลย
ให้ชาวพิมายได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
ลูกค้าที่มาใช้บริการก็ได้ชื่นชมด้วยนะคะ
แล้วก็นอกจากพระบรมชายาลักษณ์แล้วเนี่ยคุณตาคงพบเอามาอวดนักข่าวด้วย
นี่ก็คือเหรียญกระสาปรุ่นเก่ากว่า สองพัน เหรียญนะคะ
ยังมีธนบัตรมีแบงค์เก่าอีกเป็นจำนวนมากนะคะ
ถือว่าเป็นการบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์เก็บสะสมเอาไว้
นี่เป็นคุณค่าที่สำคัญ เหมือนกันนะ คุณนี่มันหา ดูยากมันเป็นบันทึกของประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยก็ว่า ได้นะ นะฮะโอ้โหคุณค่านี่คือมหาศาลจริงๆครับใช่ ค่ะ ใช่ครับ
ถูกต้องแล้วก็คุณตาคงพบบอกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะไปชม
คุณตาบอกได้เลยมาที่ร้านได้เลยนะคะ
ที่ร้านห้องภาพพรศิลป์อยู่ตรงข้ามอุทยานประวัติศาสตร์พิมายที่ โคราชนั่นเอง นะคะอืม ครับ